คุณผู้ชมคะมีสุนัขรุมกัดเด็กจนเด็กได้รับบาดเจ็บอีกแล้วอะค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
แล้วก็เด็กที่ถูกสุนัขกัดเป็นเด็กผู้หญิงอายุแค่หนึ่งขวบเจ็ดเดือน
แผลเต็มตัวเลยต้องเย็บตั้งสิบห้าเข็มเนี่ยค่ะ
นักข่าวของเราได้รับแจ้งนะคะจากนางสาวดนภาแซ่อึ้งอายุสามสิบปี
เป็นชาวบ้านหมู่สิบห้าตำบลโพงามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
ซึ่งเป็นแม่ของเด็กหญิงปภานินโสภาอายุหนึ่งขวบเจ็ดเดือน
คือหนูน้อยคนนี้ถูกสุนัขของเพื่อนบ้านรุมกัดจนได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
นอนรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลประจันตคาม
นักข่าวของเราก็ไปตรวจสอบที่โรงพยาบาลประจันตคามนะคะหนูน้อยคนนี้
ก็หลับอยู่บนเตียงแม่กับย่าเฝ้าดูอาการอยู่
หนูน้อยคนนี้ยังมีอาการแบบเหมือนกับสะดุ้งอะสะดุ้งตลอดเวลาค่ะ
ตามตัวแผลเต็มตัวเลยคุณผู้ชมที่แขนที่ขาที่หัวก้นใบหูต้นคอแผ่นหลัง
คือแผลแบบนับไม่ถ้วนแล้วก็มีแผลแบบใหญ่ด้วยนะคะ
คุณหมอเย็บสิบห้าเข็มแม่บอกว่าเมื่อช่วงเช้าออกจากบ้าน
จะไปซื้อน้ำก็ไม่รู้ว่าลูกสาวเดินตามออกมาด้วย
พอลูกเดินมาถึงหน้าบ้านโอ้โหสุนัขวิ่งมาหลายตัวเลยอะค่ะ
รุมกัดจนเลือดไหลเต็มตัวนี่โชคดีที่มีชาวบ้านมาเห็น
แล้วก็เข้ามาช่วยเหลือนะคะก็รีบนำตัวน้องไปส่งโรงพยาบาล
สาเหตุที่มันกัดคนเพราะอะไร ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ให้ข้าวให้น้ำกินอยู่นะ อืม แล้วตอนนี้ล่าสุดนี่คือไปกัดเด็ก
เพราะว่ากัดไปเยอะเลยอะแล้วเข้าไปดูเขายัง แล้วคุยกับเขาว่าไง ไปดูแล
ก็เดี๋ยวตกลงกัน ก็เดี๋ยวอะไรเสียอะไรก็ ตกลงกันว่ายังไง
ช่วยเหลือเขา แล้วหมาพวกเนี้ยที่เรา คือมันดุอะ
คือเราอยากให้หน่วยงานมาทำยังไง ให้เก็บไปเลยก็ได้ อืม
ก็ได้ ผมไม่มีเวลาเลี้ยงมันเยอะเกิน มีทั้งหมดกี่ตัวของเรามีทั้งหมดกี่ตัว
สิบกว่าตัวยี่สิบไป โอ้โห บอกว่าเอาไปเลยก็ได้
ไม่อยากเลี้ยงแล้วค่ะก็จะเลี้ยงไหวยังไง
เฉพาะแม่สุนัขเนี่ยสามสี่ตัว อืม
นับตัวผู้ที่เป็นพ่อเนี่ยลูกออกมาเนี่ยตอนนี้ยี่สิบกว่าตัว
ค่ะ กัดชาวบ้านไปหมดเลยนะครับนายอนันต์ผู้แก้วอายุห้าสิบสี่ปี
ชาวบ้านที่เข้าไปช่วยเด็กหญิงที่ถูกสุนัขรุมกัดบอกว่าเด็กหญิงถูกสุนัข
ไล่มานะฮะพอเห็นก็รีบออกไปช่วยหาไม้มาตี
ตัวเองนี่ก็ลื่นล้มไปด้วยก่อนที่พวกสุนัขจะวิ่งหนีไป
ผู้หญิงโดนหมาเขาไล่กระชากมาอย่างนี้
ก็ออกมาพอดีออกมาพอดีก็เลยจะไปช่วยอืม
จะไปตี หาไม้ไปตีเออลื่นแล้วก่อน

ต้องควบคุมประชากรมันให้ได้นี่ปล่อยโอ้โหเป็นยี่สิบสามสิบตัวไม่ได้นะ